มาดูพฤติกรรมของพระรูปหนึ่งค่ะ

ผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเขาไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเลย
บอกว่าถูกเจ้าอาวาสวัดรูปนี้

ให้มาในกุฏิแล้วก็เอาน้ำมันมา

ผู้หญิงได้เหรอคะใช่ เป็นเจ้าวาดด้วยเหรอ ไม่ได้อยู่แล้วฮะ
นวดตัวค่ะนวดตัวนวดไปนวดมา

เหมือนตัวเธอก็ขยับอะไรไม่ค่อยได้

มขืนเธอเสร็จปุ๊บลากเธอเข้าไปในห้องน้ำ

อาบน้ำเสร็จข่มขืนเธออีกรอบหนึ่ง

เพราะว่าเธอบอกว่าหลังจากมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ย
เหมือนกับทางวัดพยายามที่จะติดต่อมา

เดี๋ยวจ่ายเงินให้เป็นค่าเสียหาย
อย่าไปแจ้งความอย่าไปเอาเรื่องเอาราวเลย

ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบเอ็ดนะคะที่เป็นผู้เสียหาย

ก็ไปร้องเรียนที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดเลยนะคะ

หลอกให้ทำพิธีสะดอกเคราะห์แล้ว
ข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ถึงสองครั้ง

ก็เลยไปร้องที่ศูนย์นำรงธรรมจังหวัดเลย

หญิงสาวผู้เสียหายคนนี้บอกว่า
คืนวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา

ปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่ง

แล้วเจ้าอาวาสวัดเดินมาหาเลยนะ

ถูกคุณสัยเข้าตัวนะ
มีผีเปรตมีอะไรเข้าตัวเต็มไปหมดเลย

มาต้องทำพิธีปัดเป่า

ได้ร้อยแปดโรคมาถูนวด
ตามตัว เธอบอกว่า

ร่างกายเธอเหมือนหมดแรง

นวดเสร็จเจ้าอาวาสปล้ำเลย

แล้วเธอก็ถูกเจ้าอาวาสรูปนี้
ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
หลังจากนั้นเจ้าอาวาส

หลังจากนั้นก็นอนหลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

คือหนูกลัวค่ะพี่ว่า

พนาด้วงหลังจากนั้นก็ไปตรวจร่างกาย
ทางโรงพยาบาลก็บอกว่ามีร่องรอยของการมีเพศสัมพันธ์จริง
มีคราบอสุจิอยู่ในช่องคลอดของหญิงสาวผู้เสียหายคนนี้ด้วย
ไม่รู้ว่าทำกับใครมากี่คนแล้วนะ
เดี๋ยวจะมีเสียงช่วงที่เขาได้พูดคุยเจรจาต่อรองกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่ามาดูก่อนนะครับเพราะว่ามีลูกศิษย์ของเจ้าวาดวัดคนนี้เนี่ยนะ
ปรากฏว่าหลังจากเกิดเรื่องนะครับก็เดินทางไปหาหญิงผู้เสียหายที่บ้านเลยนะ
รวมทั้งพยายามส่งข้อความทางไลน์เพื่อขอไกล่เกลี่ย
แล้วก็สอบถามถึงความต้องการโดยเสนอว่า
เดี๋ยวจะให้เจ้าวาดคนนี้ศึกออกมาแต่งงานกับเธอให้ถูกต้องแล้วกัน
เกลี้ยกล่อมให้ถอนแจ้งความก่อนเพื่อไม่ให้เรื่องนี้บานปลาย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็เสียเวลากันทั้งสองฝ่าย
ขณะเดียวกันผู้เสียหายก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับหญิงสาวคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของจ้าวาดวัดคนนี้
เพื่อจะถามถึงความรับผิดชอบเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาต่างนะครับ
เพราะว่าพอเกิดเรื่องแล้วเธอก็ต้องหยุดงานนะฮะ

แต่อีกฝ่ายก็กลัวว่าผู้เสียหายจะนำข้อมูลไปเป็นหลักฐานมอบให้กับตำรวจ
อยากคุยกับแกว่ะแกรู้สึกผิดจริง
ไหมอะคะพี่พี่พี่เข้าใจไหมคะคือแบบ พี่พี่เข้าใจแต่ทีนี้คือพี่
ทักแกไปแล้วแหละ ค่ะ พี่ก็บอกว่าขวัญคุยด้วย ค่ะ คือว่าเออถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วน้องเขาก็จะถอนแจ้งความให้ แต่พี่ไม่ได้พูดนะว่า
ในส่วนของค่าเสียหายจะรับผิดชอบกันยังไง ค่ะ ค่ะ

พ่อแม่หนูก็นั่งร้องไห้อยู่นะพี่

พี่พูดตรงเลยนะตอนนี้คือเขาก็คง

คนพยายามโทรมาเจรจากลายเกลี่ยให้
แต่ว่าที่สุดแล้วเหมือนก็ยังกักอยู่อะเหมือนกับว่า

แต่ก็กลัวว่าเดี๋ยวเจ้าอาวาสมาคุยมาขอโทษ
ก็จะกลายเป็นว่าเจ้าอาวาสรับผิดสารภาพผิดไปซะอีก
เดี๋ยวเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกตำรวจแล้วจะยังไง
ใช่แต่ว่าทางฝั่งผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาก็ต้องบันทึกเป็นหลักฐานไว้ก่อน

ไม่อย่างนั้นเขาไม่มีหลักฐานว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงนะฮะ
เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอนาด้วง
ตอนไปปฏิบัติธรรม สิบสาม สิงหาคมนะก็เดือนหนึ่งแล้ว

แล้วก็ต่อเนื่องมาถึงตอนนี้ยังคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่าเจ้าวัดวัดคนนี้นะฮะเจ้าวาดวัดที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
ก็ได้โทรศัพท์มาหาหญิงผู้เสียหายนะครับเพื่อขอเจรจาจริงนะครับ
แต่ก็ยังยืนยันว่าที่ทำลงไปก็เพราะว่ามีผีปอบมีผีเปรตอยู่ในตัวผู้เสียหายเป็นจำนวนมาก
จำเป็นต้องทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป

ด้วยการเอาน้ำมันร้อยแปดจบ
สิ่งชั่วร้ายไปนวดให้เขาแล้วก็ข่มขืนเขาเนี่ยเหรอ

แล้วก็บอกว่าเนี่ยไม่เคยทำพิธีแบบนี้ให้ใครมาก่อนเลยนะ
สาเหตุที่ทำไปเพราะหวังดีต้องการช่วยเหลือ

เพื่อแลกกับการไปถอนแจ้งความนะฮะ

เจ้าวาดก็จะไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีก

จะไปเจอกันที่สพนาด้วง
ค่ะพระอาจารย์หนูก็โอ้หนูสงสารพ่อกับแม่ค่ะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นอะ อาจารย์ก็ช่วยเราตั้งแต่ตั้งหน้าช่วยเราก็เออพระอาจารย์ไม่ได้
เอาพระอาจารย์ทำไมแล้วสิ่งที่พระอาจารย์ทำกับหนูอะคะพระอาจารย์จะว่า
ไม่ใช่เราต้องฟังฟังฟังฟังนะอาจารย์

ญาณที่เข้ามาอาศัยอยู่ในวัดเยอะมากพระอาจารย์ไม่ได้คุยพระอาจารย์
ก็ลงท้องถ่ายท้องเหนื่อย
กำลังก็ไม่มีแล้วจะเอาความคิดนี้ไปทำอย่างนั้น
สรุปสรุปว่าพี่ ฟังดีๆฟังทีนี้ฟังก่อนนะฟัง ค่ะ ของที่มากับเรานะ

มันออกเป็นตัวที่ยืนอยู่นอกประตู
พอยืนอยู่หน้าประตูเสร็จปุ๊บปั๊บทีนี้เขาก็มีกลิ่นเหม็นหึงไปทั่ววัด
ทีนี้เด็กสองคนที่นอนอยู่ข้างมันก็รู้เลยว่า
เพราะว่ามาอยู่นี่นานมันรู้เลยว่าอาจารย์รักษาปอบรักษาตอนกลางวัน
เวลาสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหม
หนูขอวันนี้เลยได้ไหมคะเพราะหนูจะไปทำงานแล้ว
ค่ะเพราะว่าหนูก็หมดไปจริงครอบครัวหนูหนูอยากให้เอามาให้ครอบครัวหนูไว้อะค่ะ
เพราะหนูหมดไปเยอะจริงขอวันนี้ได้ไหมคะ
เพราะว่าพระอาจารย์ก็บอกว่าไปหา ที่ไปถอนความไปถอนความอะไรยังไง
หนูจะโทรคุยกับร้อยเวรหนูยกเลิกครับไม่
หลักฐานที่ ใช่ เธอเพื่อเธอบันทึกเอาไว้เพื่อจะยืนยันว่าเนี่ย
เจ้าวาดวัดคนนี้เขามีเรื่องที่มาทำกับเธอจริง เพราะไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีหลักฐานอะไรไปยันอะเนาะ นะคะ ใช่ ก็หญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
กับจ้าวาดวัดเนี่ยก็นัดหมายกันจะไปเจอกันที่สพนาด้วง
แต่พอถึงเวลากลับพบว่าเจ้าวาดส่งพระลูกวัดไปแทน
ก็บอกว่าไม่สะดวกนะคะแล้วก็ขอให้ถอนใบแจ้งความเอาไว้
กับเงินสามหมื่นบาทแต่ผู้เสียหายกับครอบครัวเขาปฏิเสธนะคะ
เขาบอกว่าต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ
ที่สพวังสะพุงเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ
จากสพนาด้วงก็ไปสพวังสะพุงด้วย
เพราะว่าพระรูปนี้มีลูกศิษย์เยอะค่ะเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็สอบถามความคืบหน้าทางคดีนะคะกับทางพนักงานสอบสวนสพนาด้วงท้องที่ที่รับผิดชอบ
นะคะเพราะว่าผู้เสียหายบอกว่าแจ้งความไปแล้วแล้วดูมันเหมือนเงียบเงียบ เงียบ ครับ

ออกหมายเรียกเรียกพระรูปนี้มาสอบปากคำ

มขืนกระทำชำราวและใช้กำลังประทุษร้าย
โดยให้เจ้าอาวาสที่ถูกกล่าวหา

แต่เบื้องต้นเจ้าอาวาสเขาปฏิเสธนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าก็ต้องปล่อยตัวไป
แล้วก็ส่งหลักฐานไปตรวจดีเอนเอนะคะ
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น

ผลตรวจจากทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นอยู่

อยู่ในช่องคลอดของหญิงสาวผู้เสียหาย
ตรงกับดีเอนเอของเจ้าอาวาสรูปนี้หรือเปล่า

คืออย่าว่าแต่ว่าไปนวดให้เขาไปข่มขืนเขาเลย

ในห้องชวนเขาเข้าห้องอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้แล้ว
แค่อยู่ดีเดินไปทักว่าผีเปรตเข้าร่าง
ผีปอบเข้าร่างมันก็แปลกแล้วอะค่ะ
นั่นมันก็โกหกแล้วใช่ไหม